เปลี่ยนอารมณ์ไปจังหวัดราชบุรีกันบ้าง
ที่นั่นเขาบอกว่าร้านขายยาที่นี่
แจกโปรโมชั่นปลอบใจ
ใครที่อกหักจากลอตเตอรี่เอามาเลย
เอามารับส่วนลดครับ

เนี่ยฮะทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปพูดคุยกับคุณกิตธเนศ
ธนรุ่งโรธทวีเจ้าของร้าน
แล้วก็เป็นเพศรัชกรประจำร้านบ้านยารักคุณ
เฮ้ยผมชอบชื่อร้านเขานะเออถ้าไม่รักไม่เปิดโปรโมชั่นแบบนี้หรอกจ้ะ

ขายอยู่ในพื้นที่ตำบลดอนตะโกอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
เขาบอกว่ามีความคิดอยากจะช่วยเหลือแบ่งเบาภาระเล็กน้อยของลูกค้าในช่วงที่
เศรษฐกิจไม่ค่อยจะดีในช่วงนี้นะ
ก็เลยจัดโปรโมชั่นลอตเตอรี่มีค่าอย่าทิ้ง
เป็นการปลอบใจให้กับคนที่พลาดหวังไม่ถูกรางวัล
ถามว่าต้องทำยังไงนี่เลยเขาไปประกาศเอาไว้ในเฟซบุ๊ก
บอกว่าให้นำลอตเตอรี่เก่าเนี่ยที่ไม่ถูกรางวัลเอามาเลย
เอามาเป็นส่วนลดมูลค่าสิบบาท
โอ้โหเฮ้ยเยอะนะ สิบบาทเยอะ บาทอะ
ไอ้ลอตเตอรี่ที่มันไม่ถูกรางวัลเอาจริงมันคือเศษกระดาษไปแล้ว
แต่เขาบอกว่าคุณเอามาสิเนี่ยผมเพิ่มมูลค่าให้เป็นสิบบาทเลย
เขาบอกว่ามูลค่าสิบบาทต่อหนึ่งสลากหนึ่งใบ
ไปซื้อสินค้าในกลุ่มอาหารเสริมเวชสำอางอุปกรณ์ ปฐมพยาบาลอุ๊ย
รวมไปถึงสินค้าในกลุ่มที่เป็นทางเลือกที่หลากหลายอย่างเช่น
ประหลอดวัดไข้ไหมเจลลดไข้แอลกอฮอล์หน้ากากอนามัยอันนี้จำเป็นต้องมี

เขาจำกัดโคต้าหนึ่งคนต่อหนึ่งสิทธิ์เท่านั้น
ปรากฏว่าโอ้โหได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี มากันเพียบเลยครับ ถือลอตเตอรี่เก่ามากันเพียบเลยครับ ค่ะ เยอะเลย

แต่อย่างนี้มันมีเรื่องของกฎกติกานิดเดียว

เขาจัดโปรโมชั่นนี้เรื่อยเลยนะ
แต่เขาเริ่มเนี่ยก็คือตั้งแต่งวดวันที่สิบหกมิถุนายนที่ผ่านมา
นั่นหมายความว่าก็คือเริ่มในงวดที่แล้ว

ไปถามเจ้าของร้านเรื่องของรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะ

ไอ้ลอตเตอรี่เก่าที่ได้มาไม่ได้ไปทำอะไรหรอก

เขาไปทำเป็นพวกอุปกรณ์ต่างเป็นสินค้า
เอาไว้จำหน่ายเพื่อต่อเป็นทุนการศึกษา
จงดอกไม้จันทร์เป็นฝึกอาชีพกันได้ด้วยนะคะ
เป็นไอเดียที่ดีเนาะคุณผู้ชมก็ร่วมด้วยช่วยกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันละกันก็